ทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตคนงานผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขาลงไปทำงานในบ่อบำบัดน้ำเสียในท่อซีเมนนะฮะ
ที่กำลังขยายถนนแ ถวฉะเชิงเซาสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
ดินมันสไลด์ลงมาก็ทับนะฮะท่อซีเมนก็ทับด้วยนะครับ

ตอนนี้กู้ชีพดำเนินการ ชายงานนะครับยี่สิบห้ารพพนม
สุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุบันชัยราชอายุสามสิบสองปีนะครับ
เป็นชาวสกลนครนะครับถูกดินสไลด์แล้วก็ท่อซีเมนด้วยนะ

บำบัดน้ำเสียที่กำลังก่อสร้างขยายถนนนะฮะเป็นถนนหลวงเส้นสามหนึ่ง
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงที่เที่ยง
ช่วยเต็มที่แล้วแต่ว่าช่วยไม่ทันจริงนะครับ
มีชาวบ้านกับคนงานเนี่ยตอนนั้นนะครับก่อนเกิดเหตุกำลังช่วยกันนำท่อปูนซีเมนขนาดใหญ่ที่กำลังทับทับร่างนายสุบันเนี่ย
ยกขึ้นมาจากบ่อนะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงนี่ฮะตามภาพนี้นะครับแต่มันก็ยากมากเพราะว่าในบ่อเนี่ยโครนเยอะมาก
แล้วก็อันตรายด้วยนะครับมีเหล็กโผล่มาจากท่ออีกด้วยนะครับเยอะแยะไปหมดนะฮะ คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายสุบันกำลังมัดลวดเหล็กอยู่ในบ่อ แล้วอยู่ๆดินมันสไลด์ลงมาจากนั้นท่อปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ก็ไหลลงมาพร้อมกับดินโคลนแล้วทับนายสุบัน คือนายสุบันเนี่ยก็พยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ ชาวบ้านกับเพื่อนคนงานก็
จริงนะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเสียชีวิตเนื่องจากขาดอากาศหายใจเพราะว่าจมอยู่ในโครนนานมากแล้วยังมีท่อสวิเมนขนาดใหญ่มาทับร่างอีกทีหนึ่งอันตรายนะฮะเรื่องการกอบสร้างพูดนี้ก็ต้องระวังกันด้วย